ช่วงเช้าวันนี้ค่ะมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ
คุณครูเป็นคนขี่แล้วก็มีน้องนักเรียนซ้อนท้าย

ปรากฏว่าก็พยายามจะแซงรถบรรทุก
แต่แซงไม่พ้นแล้วก็ไปเจอกับแอ่งน้ำขัง
รถเสียหลักล้มแล้วรถบรรทุกทับค่ะ
เสียชีวิตนะคะช่วงเช้าค่ะ
แถวใกล้กับสถานีส่งก๊าซปอตท.
ถนนเรียบทางด่วนทุ่งครุกรุงเทพนะคะ
ตำรวจสอนอทุ่งครูได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
รถบรรทุกปูนซีเมนยี่สิบสองล้อเฉียวชนรถจักรยานยนต์

เป็นครูโรงเรียนพุทธบูชาสภาพศพคือ
โดนล้อรถบรรทุกทับศีรษะนะคะ เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น ครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกรายเป็นนักเรียนนะคะ
ที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มา นางสาวชนทิชาสุกเกษมอายุสิบ
เรียนอยู่ชั้นมัธยมโรงเรียนพุทธบูชานี่แหละค่ะโรงเรียนเดียวกัน
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงวิ่งอยู่ด้านหน้า
รถจักรยานยนต์ที่มากันสองคนครูนักเรียนเนี่ยนะคะก็พยายามจะแซงรถพ่วง
แต่บังเอิญไปเจอรถกระบะที่ขับสวนเลนมา อยู่ในระยะประมาณสองเมตร
รถจักรยานยนต์เบรกแต่บริเวณนั้นถนนเป็นแอ่งน้ำขังด้วยค่ะ
รถจักรยานยนต์ก็เลยเสียหลักลื่นถลายล้ม
ครูกับนักเรียนที่มาด้วยกันในรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะก็คือกระเด็นไปอยู่ใต้รถพ่วง
ก็เลยถูกรถพ่วงทับเสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ ศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
กู้ภัยส่งมอบให้นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชเพื่อชนะสูตรนะคะ
แล้วก็ต้องติดต่อญาติให้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ตำรวจสอนอทุ่งครูก็ต้องเรียกคนขับรถบรรทุกมาสอบสวนถึงสาเหตุที่ชัดเจน
แล้วก็จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปค่ะ